เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่คนให้ความสนใจ

วันนี้เป็นวันหยุดยาววันแรก หยุดสี่ ห้า หก เจ็ด ใช่ฮะ
คุณสืบสกุลเมื่อเช้าที่ฉันเดินทางในกรุงเทพนะ

แต่เนี่ยที่จะพาคุณผู้ชมไปดูถนนสายต่าง
เอาใครจะไปหัวหินใครจะไปลงใต้

นี่ประชาชนทยอยเดินทางออกต่างจังหวัดกลับภูมิลำเนา

การจราจรบนถนนพระรามสองเนี่ยตั้งแต่หลังโรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัย
ที่สมุทรสาครขาออกกรุงเทพเนี่ยนะคะ
ปริมาณรถคุณผู้ชมดูสิคือรถเริ่มเยอะแล้วนะ
แต่พอเลยไปช่วงก่อนขึ้นสะพานท่าจีน
การจราจรชะลอตัวเคลื่อนตัวได้ช้าสลับกับหยุดนิ่ง
ทีนี้ตำรวจจราจรสพเมืองสมุทรสาคร
เขาต้องวางกำลังค่ะเร่งระบายรถอำนวยความสะดวก

เพราะว่ามันมีฝนตกลงมาด้วยไงคุณสืบสกุล ใช่ครับ
ฝนตกถนนลื่นก็ต้องระมัดระวัง
แล้วก็ขอให้ประชาชนที่ใช้เส้นทาง

ฟรี ฟรีตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ใช่ ใช่ค่ะ
วันที่เมื่อวานวันนี้ไปถึงวันจันทร์
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นด่วนในเมืองจะมีแค่วันศุกร์กับวันจันทร์

บรรยากาศนี่นะคะเมื่อวานนี้ก็คึกคักไม่แพ้ที่อื่นเลยค่ะ
รถเนี่ยหนาแน่นเพราะว่าเขาเปิดให้วิ่งฟรีด้วยนะ
ประชาชนจำนวนมากเดินทางมุ่งหน้าสู่ภาคตะวันออก
จะไปพวกทะเลไปสวนสัตว์

ประชาชนที่ใช้ช่วงมอเตอร์เวย์ขาเข้าและขาออก
ก็น่าจะเยอะอีกเหมือนกันเพราะว่าวันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งวันที่เดินทาง

ติดไหม ไปสัตหีบตอนบ่ายไม่ติด
แต่ผมเดินทางกลับในช่วงหัวค่ำ
แล้วก็มองอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นรถขาออก

คือไปติดตรงช่วงทางแยกระหว่างจะไปพัทยากับทางแยกจะไประยอง
เออนะฮะเพราะคนจะไประยองเขาก็จะบีบกันใช่ไหม
จะแยกไปพัทยามันก็จะเบียดกันตรงนั้น
ตรงนั้นติดเป็นกิโลเหมือนกัน นะครับ
เราไปดูเส้นปราจีนบุรีนครราชศรีมา
ถนนสายสามศูนย์สี่นะครับประตูสู่ภาคอีสานนะฮะ
เชื่อมระหว่างภาคตะวันออกกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
มีประชาชนเริ่มทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนา
ตลอดเส้นทางตั้งแต่เมื่อวานนี้เช้าวันนี้สายวันนี้นะฮะ
แต่ว่าเขาบอกว่าจากการสำรวจก็ยังไม่มากนัก
การจราจรยังพอจะเคลื่อนตัวได้อย่างสะดวกนะครับ
แต่ว่าพอถึงช่วงอำเภอวังน้ำเขียวไปแน่นตรงนั้นแหละฮะ
เป็นการจราจรที่หนาแน่นบางจุดนะครับ
เนื่องจากมีนักท่องเที่ยวก็คือออกพร้อมกัน
ตอนออกออกหลายเส้นทางจากกรุงเทพได้ใช่ไหม
แต่มันจะไปประจบกันแถวนี้
แถวที่นครราชศรีมาเนี่ยนะฮะก็เลยจะรถเยอะหน่อยนะครับ
แต่ว่าที่นครราชสิมาเขาพยายามคืนพื้นผิวการจราจร
บางพื้นที่ที่มีการซ่อมแซมปรับปรุงการจราจร
เขาคืนให้ประชาชนได้ใช้รถวิ่งก่อนเลยในช่วงนี้นะฮะ

คือหยุดซ่อมอะไรก่อนจะได้ใช้ถนนได้เนี่ยนะคะ